ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับในทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งเป็นโอกาสครั้งสำคัญของเขาอีกครั้งหนึ่ง
ธีรสินแดงดานะครับกำลังจะมีโอกาสย้ายไปเล่นในเจลีกอีกครั้งครับ
ก็เป็นข่าวที่มาในช่วงสุดสัปดาห์นะครับสำหรับธีรสินแดงดาครับ
ล่าสุดเนี่ยชิมิสือเอสพราวครับอันดับสิบสองของเจลีก
ก็เพิ่งจะปล่อยทางดักลาสนะครับดาวยิงชาวบราซิลไปอยู่กับวิเซลโกเบ
จึงต้องหากองหน้าคนใหม่มาทดแทนแล้วก็มีรายงานว่าบรรลุข้อตกลงเบื้องต้น
กับทางเมืองทองยูเนเต็ดในการดึงธีรสินแดงดาไปร่วมทัพ
โดยคาดว่าผู้บริหารของชิมิสึนั้นจะเดินทางมาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ
ที่ประเทศไทยด้วยโดยมุ้ยนะครับเคยค้าแข้งที่ญี่ปุ่นมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด กับซานเฟรช
ฮิโรชิมาก็ทำผลงานยิงไปหกลูกกับอีกสามแอสซิสจากการลงเล่นสามสิบเอ็ดนัด
พร้อมกับช่วยทีมคว้ารองแชมป์เจลีกมาครองได้สำเร็จครับ